ประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูความเห็นเรื่องการยื่นยติของฝ่ายค้านในการเปิดอภิปรายทั่วไป
ประเด็นเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบ
ยังคงเป็นประเด็นยืดเยอะกันต่อเนื่องนะคะ
ฝ่ายค้านยืนยันบอกว่ายัตตินี้นี่แหละ
จะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาให้กับนายกเอง

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักเพื่อไทยนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงพักฝ่ายค้านที่ยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ในกรณีนายกรัฐมนตรีถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบ

แต่สิ่งที่ฝ่ายค้านต้องการคือการแก้ไขปัญหาค่ะ ไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ก็เอามาเข้าให้ส
การยื่นยติดังกล่าวถามรัฐบาลที่นายกเป็นหัวหน้ารัฐบาล

ส่วนเสียงวิภาควิจารณ์เรื่องนายกหนีสภา
ถ้าหากว่านายกติดภารกิจมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว
เหมือนในอดีตยกตัวอย่างขึ้นมาในสมัยนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
เอาไม่รู้ว่าพอจุดประเด็นนี้ขึ้นมาจะกลายเป็นประเด็นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะ
ส่วนนายเทพไทยเสนพงศ์สสพักประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกว่า
ฝ่ายของนายกรัฐมนตรีจะได้ตอบคำถามค้างคาใจของฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมา
และการพูดในที่ประชุมสภาก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครองด้วย
เพราะฉะนั้นมันเป็นผลดีกับทุกฝ่ายค่ะ
นายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็มั่นใจนะคะว่า
นายกชี้แจงได้ตามกลไกระบบรัฐสภาแน่นอน
แต่ทางที่ดีพักฝ่ายค้านน่าจะรอการพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดินในเรื่องนี้ก่อนไหม
แล้วเราค่อยมายื่นยติคุยกันถึงปัญหาเรื่องนี้ในที่ประชุมสภาอีกที